มาดูเรื่องแปลกแปลกจริงคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดเขาพระทองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเป็นนักธุรกิจอยู่ที่สปลาวเวียงจันทร์นะคะ
มาไหว้พระที่นี่จู่เธอก็มีอาการลักษณะคือเหมือนมีอะไรมาแฝงร่าง

เธอบอกว่าเธอดีใจที่พระพุทธรูปของบรรพบุรุษเธอนั้นยังอยู่ครบ

วันนี้จะดังกว่านี้ เจ้าจำไว้เลย ปกติเราไม่เคยเข้ามา แต่วันนี้เราเข้ามา ด้วยบุญบารมี เราในฐานะลูกหลานเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช ป่าองค์สามองค์นี้มา คุณศักดิ์ไหม ไม่ใช่
พ่อของฉันคุณศักดิ์ พ่อของท่านคุณศักดิ์
มาจากเมืองจีน อาจารย์เก็บรักษาไว้ดีๆ มันเป็นมรดกของนครศรีธรรมราช
เออ
อันนี้มันเป็นของทวดหนู

เดี๋ยวฉันจะพยายามที่จะเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมให้ฟังนะคะ
เอาวัดนี้ก่อนวัดนี้เนี่ยมีชื่อเสียงได้ยังไง

ที่บอกว่าป้องกันโรคระบาดโดยเฉพาะโรคโควิด
แล้วชาวบ้านก็ไปแห่เช่ากันก็คือที่วัดนี้แหละค่ะที่วัด
เขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เธอบอกว่าเธอมากับสามี
ซึ่งสามีเคยเป็นผู้กำกับอยู่หลายโรงพักในพื้นที่ภาคใต้
ผู้นี้เป็นนักธุรกิจอยู่ที่นครเวียงจันทร์ของสปลาว
เห็นไหมลักษณะเหมือนกับถูกแฝงร่างอะค่ะ
หลังจากที่จับพระพุทธรูปที่เคยถูกขโมยไปแล้วก็ไปเจออาถรรพ์
จนต้องมีการนำกลับมาคืนเนี่ยพระพุทธรูปเนี่ยนะคะ
จู่เธอก็ร้องห่มร้องไห้แล้วก็พูดเสียงดังบอกว่า
พระพุทธรูปองค์นี้เป็นของบรรพบุรุษของเธอเมื่อพันปีก่อน
พันปีก่อนเธอเคยนำคณะขนพระพุทธรูปและทรัพย์สินเงินทองมาจากจีน
มาร่วมก่อสร้างพระบรมธาตุเจดีนครศรีธรรมราช
แต่พอมาถึงที่นี่ได้ข่าวว่าพระบรมธาตุเจดีสร้างเสร็จแล้ว
ก็เลยขนพระพุทธรูปที่นำมาเอาไปไว้ในถ้ำ
และสร้างวัดเขาพระทองจนเสร็จแทน
ดีใจที่พระเนี่ยยังอยู่แถมยังเล่าเรื่องของบรรพบุรุษ
ให้กับคนที่นั่นฟังด้วยนะคะ
เหตุการณ์ดำเนินไปสักพักใหญ่สักพักหนึ่งค่ะ
เธอก็เข้าไปกราบพระมหาอารยนันต์อนันโทเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาพระทอง
เธอก็กลับมาอยู่ในอาการปกติเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ปัญญาในการวิเคราะห์พิจารณาว่ามันเกิดอะไรขึ้น

พระพุทธรูปที่มีอยู่ในวัดเป็นจำนวนมาก
มีมานานแล้วตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหน
ก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปนะคะ
เธอว่าของเธอแบบนี้นะคะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ